บางคนเนี่ยเชื่อว่ามีการถ่ายติดวิญญาณเกิดขึ้นได้
หรือว่าบางคนเชื่อว่าอาจจะมีสิ่งเล่นลับอยู่
ที่เราอาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น

แล้วก็ถ่ายรูปอาจจะถ่ายติดเขาเรียกว่าพลัง

กลัวมากเลยตายแล้ว
เนี่ยติดวิญญาณแล้ว ไม่ทันแล้วว่ากันต่อ เออ

กำลังจะบิ้วว่าเรื่องราวต่อไปนี้มันน่ากลัวมาก
เพราะว่าเราเคยนำเสนอเรื่องราวของการถ่ายภาพ
แล้วก็ติดเหมือนพลังงานบางสิ่งบางอย่าง
ที่ไม่รู้ว่าสามารถพิสูจน์ได้หรือพิสูจน์ไม่ได้กันแน่
ส่วนจะมีรูปแบบไหนบ้างไปดูกันค่ะ
นี่คือภาพถ่ายรถกระบะ
ของอาสาสมัครกู้ภัยสว่าง
มงคลธรรมสถานลมศักดิ์
ที่สร้างความฮือฮาชวนขนหัวลุก
กับชาวโซเชียลเป็นอย่างมาก

ที่ทีมอาสาสมัครกู้ภัย
เดินทางกลับจากการนำสิ่งของ
จากผู้ใจบุญไปมอบให้กับประชาชน

ที่บ้านน้ำสูบจังหวัดเลย
ซึ่งในการเดินทางกลับนั้นกลับพบอุปสรรคระหว่างทาง
ทั้งเจอสายไฟขาดพาดกลางถนนและเจองูเหลือมขนาดใหญ่ถึงสองครั้ง
เลื้อยผ่านหน้ารถ และพอมาถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
แต่ในรูปนั้นได้ปรากฏเงาเลือนลาง
คล้ายผู้หญิงนั่งอยู่ในรถกู้ภัย
ทั้งๆที่รถคันนี้มีแต่ผู้ชายทั้งหมด
ทางทีมอาสาสมัครกู้ภัยจึงเชื่อกันว่า
อาจเป็นวิญญาณหญิงสาวที่ถูกรถชนเสียชีวิตเมื่อหลายเดือนก่อน
ตามมาขอบคุณก็เป็นได้
อีกหนึ่งภาพถ่ายที่ชวนขนลุกนี้
ถูกถ่ายได้ที่งานทำบุญครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของพุ่มพวงดวงจันทร์ที่ผ่านมา

คนที่ถ่ายรูปนี้เอาไว้ก็คือ
คุณพงศกรทรัพย์เสือ
เจ้าภาพในการเปลี่ยนชุดให้กับหุ่นขี้ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ทุกปี
โดยในวันนั้นเขาได้มาเปลี่ยนชุดให้กับแม่พึ่ง
หลังเปลี่ยนเสร็จก็ได้ถ่ายรูปและนำมาโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัว
ปรากฏว่ามีเพื่อนมาแสดงความคิดเห็นว่า
เท้าปริศนาโพหลังหุ่นพุ่มพวงดวงจันทร์
โดยลักษณะเท้าในรูปมีเล็บสีแดงและคล้ายเท้าผู้หญิง
ซึ่งในตอนนั้นที่ตู้กระจกไม่มีใครยืนอยู่ข้างใน
นอกจากหุ่นของพุ่มพวงดวงจันทร์
ทางคุณพงศกรจึงคิดว่าแม่พึ่งคงอยากได้รองเท้าใหม่
เพราะปีนี้ไม่ได้เตรียมรองเท้ามาเปลี่ยนให้นั่นเอง
อีกหนึ่งเรื่องราวที่อาจทำให้คุณไม่กล้าถ่ายภาพอีกเลย
เพราะภาพภาพนี้ชาวบ้านเชื่อกันว่ามันคือภาพถ่ายติดวิญญาณ
ลองสังเกตที่วงกลมสีแดง
ชาวบ้านผู้ที่พบเห็นภาพนี้เขาบอกว่ามันคือภาพติดวิญญาณของไอ้ไข่
กุมารทองชื่อดังที่มีรูปปั้นอยู่ที่วัดสนามชัย
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่คนที่มีความเชื่อเขาเชื่อกันแบบนี้
ซึ่งเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โดยผู้ที่ถ่ายภาพนี้บอกว่า ได้เดินทางไปกราบไหว้ขอโชคลาภกับไอ้ไข่ที่วัดสนามชัย
หลังจากนั้นก็ถ่ายภาพนี้เก็บไว้ดู
ปรากฏว่าดูไปดูมาก็สังเกตเห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างติดมาในภาพ
และเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของกุมารไอ้ไข่ที่ออกมาวิ่งเล่นในตอนกลางคืน
และนี่ก็คือรูปถ่ายที่เชื่อกันว่าถ่ายติดวิญญาณเอาไว้ได้

วมบุคคล ย้ำกันอีกครั้ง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

คือจริงที่เรานำมาเสนอเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ได้นำมาเสนอให้เรางมงาย
หรือว่ามาชี้นำอะไรใดทั้งสิ้นนะ
แต่ว่าอยากจะให้ดูว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
ซึ่งบางเรื่องมันก็พิสูจน์ได้
บางเรื่องมันก็พิสูจน์ไม่ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะคะ

เพราะฉะนั้นแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชม